ขณะนี้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในโลก ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ทุกคนแหงนมองดูทางเทิงทางเทิงจักหน่อย เออเขาจังสนใจ ขอให้ทุกคนแงน
เออ ขาวมากๆอยู่ อยู่กับที่
นี่ประกาศกันกึ่งทางการนะฮะ
มีแสง สว่างแปลกๆอยู่บนท้องฟ้าเหมือนเป็นวัตถุประหลาด ฮะ
บินวนว่อนไปว่อนมาอยู่กลางท้องฟ้ามุกดาหาร
ถ่ายไว้ช่วงเย็นๆประมาณของช่วงเย็นของ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมายืนยัน

ไม่ได้ถ่ายพระจันทร์ไม่ใช่ดวงดาวไม่ใช่พระอาทิตย์

พอถ่ายภาพนี้ออกไปชาวเน็ตเนี่ยเสียงแตก
มีการฟรีสภาพไว้และซูมเองซูมจนกระทั่งตาแทบแตก
พอเวลาซูมไปแล้วแต่กล้องแล้วแต่มือถือ
พอเวลาซูมไปบางครั้งบางคราวมันเหมือนเห็น
เห็นมีมวลมวลสารอะไรอะพุ่งออกมาเหมือนเป็นท่อไอเสีย
หรือบางคนบอกเห็นเป็นหน้าต่างด้วยพี่เห็นเหมือนผมไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ หน้าต่างไอ้วัตถุประหลาดเนี่ยนะคะ
ซ้ายมือเนี่ยผมก็พยายามมองผมก็ไม่เห็นไอ้ที่มันเป็นหน้าตรงหน้าต่าง
ซูมได้มากกว่านี้อีกไหม ไอ้ของเราซูมแค่นี้ไง
ก็เลยไม่แน่ใจที่พี่เขาบอกเห็นมีควันออกมาหรือเห็นหน้าต่างเนี่ย
พี่เขาใช้กล้องมือถือยี่ห้ออะไรหรือใช้ดูจากคลิปเนี่ย
มือถือของพี่ในยี่ห้ออะไรนะครับแต่เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไว้
แต่บางคนบอกว่าไม่ใช่ต่างดาวดาวนี้แหละดาวไหนน่าจะเป็นดาวเทียม
เทียมสำรวจมากกว่าเวลาเขาบินอยู่นอกโลก
เรามองจากในโลกเราก็จะเห็นบรรยากาศเป็นแบบนี้เจอทุกทีนะฮะ
ดังนั้นหากใครมีความรู้เรื่องนี้ก็สามารถที่จะช่วยแสดงทัศนะกันได้